ทางฝั่งนั้นได้มีการหลังหลังจากเสร็จกระบวนการในศาลได้มีการพูดคุยกันบ้างไหมคะ

ยืนยันและมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ครับนะครับ
แล้วก็เชื่อมั่นในสิ่งที่ดีงามครับ
กังวลใจไหมคะว่าหลักฐานอื่นมันจะค่อยหลุดมาอีก
ที่กังวลใจเนี่ยกังวลใจเรื่องสื่ออย่างเดียวครับ
สื่อลงไม่ค่อยตรงประเด็นครับ

ลงประเด็นที่เป็นกลาง

เกิดจากสื่ออยากฝากสื่อทุกท่านนะครับ
เวลา ลงอะไรหรือว่ามาติดต่อ

คุณลุงอยากพูดอะไรไหมคะวันนี้คือ
คือเหมือนเป็นการเจอกันครั้งแรก

ถึงจุดอวสานแล้ว ก็ดีครับดี

ให้ชาวบ้านชาวช่องก็จะได้เห็น

นะ มีทางฝั่งแม่ค้าเขา

ที่คุณลุงไปซื้อลอตเตอรี่บ้างคุณลุง ก็ไม่ไม่เป็นไร

ก็แล้วแต่แล้วแต่เขาแล้วแต่เขาจะคิดนะ
ส่วนกองปราบเขาจะดำเนินการยังไงก็ผมพร้อมเสมอ พร้อม
เสมอ ตอนนี้ก็ต้องแจ้งนะครับว่าทางถ้ากองปราบเนี่ยประสานมา
ทางคุณลุงเขาก็พร้อมครับแต่นี้อยู่ในอำนาจหน้าที่ของกองปราบ
เราก็คงจะขอให้ความร่วมมือ ถ้าเกิดมีการประสานเข้ามาครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป